เขา สิ่งสำคัญที่ท่านต้องเข้าใจตามผมก็คือว่า
เราไม่ได้สมัครสมาชิกอันนี้เลยที่ผ่านมามีการสมัครที่ไหนแล้ว
เมื่อท่านไปสมัครท่านก็ไปจดทะเบียนเขาไม่ได้
แต่อีกประเทศหนึ่งเขาจดทะเบียนไปแล้ว
ถามใครอะใครเป็นคนต้องสมัครอะ

นะเมื่อมันเรียบร้อยแล้วเขาตอบรับแล้วอะไรแล้วเราก็จะจดทะเบียน
แต่คราวนี้การจดทะเบียนนี้ไม่ได้หมายความว่าเป็นของใครคนใดคนหนึ่ง
ก็จดทะเบียนของทุกประเทศที่มีนั่นแหละ
นี่ของเราก็จะจดช้าไปกว่าเขาเพราะที่ผ่านมา รัฐบาลไม่สนใจในเรื่องนี้เท่าไหร่หรอก
มันก็ไม่ได้ไปสมัครสมาชิกเขาไงนั่นแหละคือสิ่งที่เป็นปัญหาของเรา
มันก็ตามไปสู่ว่าอนาคตเนี่ยมันเป็นเรื่องของลิขสิทธิ์
เราผลิตสินค้ามันต้องมีที่มานะหรือแม้กระทั่งกิจกรรมการแสดงต่างๆที่มันเป็นของไทยๆเนี่ย
ก็ต้องมาจดเอาไว้ว่าของเราเป็นแบบนี้ นะมันไม่เหมือนกันหรอก
แต่งตัวก็ไม่เหมือนแล้วแต่ของเราก็เราก็มีความวิจิตพิสดาร
ในเรื่องของการแต่งกายในเรื่องของบทร้องรำต่างมีความงดงาม
ก็ของเราอะใช่ไหมไม่ใช่ไปเปรียบเทียบใครเก่งกว่าใครไม่ใช่หรอกนะ
หรือของใคร มันก็ของภูมิภาคนี้ทั้งนั้นแหละมันก็มาจากพื้นฐานเดียวกันรามายณะใช่ไหม
เมื่อวานเนี้ยค่ะมีทางอ่าทาง อ่าผู้ตรวจการแผ่นดินนะคะ
ทางครมจะรับเรื่องของทางศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยค่ะอ่า
เพื่อนำเสนอต่อไปทางสนชไหมคะ ใน เดี๋ยว
ตอนกฎหมายว่าไงวะ เขาฟ้องอยู่ไหมเหรอ เขา อะไร ค่ะ
ผู้ตรวจการอะไรน่ะ รับฟ้องไว้ใช่ไหมเขาพิจารณาของ
เพราะศาลรัฐธรรมนูญพิจารณามาพิจารณาแล้วมันมันอะไรมัน
ผิดมันถูกมันถูกเฉพาะมาตรานี้มันผิดเฉพาะ
ตีผิดทั้งหมดเพราะฉะนั้นอย่าไปตีรวนว่าไอ้นี่ผิดตรงนี้ต้องค่ะ
ผิดทั้งฉบับ นี่มันก็มันก็มันก็มันก็ล้มไงนี่
แล้วบอกผมจะล้มเหรอ หรือผมแกล้งเขียนให้มัน
ผิด คิดแบบนี้มันก็ไปไม่ได้หมดประเทศอะ
อนุญาตถามเรื่องอ่าศูนย์ปราบโกงของ

ใช่ค่ะ แต่ว่าเมื่อเช้าเนี้ยค่ะ ทางบิ๊กป๊อกนะคะ

แต่ว่าทางทาง มหาดไทยนะคะ

ก็ไม่เห็น ก็ไม่เห็นก็ไม่เห็นด้วยแล้วบอกไม่เห็นด้วยแล้วมันตั้งไหมล่ะนะคะ

เอาก็ตั้งไว้ดิ ผมไม่เห็นด้วยไง

เรื่องของอาที่ทางท่านนายกได้อ่าเปิดเผยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ

ปรองดองในประเทศพม่านะคะที่
ท่าน ไม่ใช่เขาขอมา

กิจการภายในของแต่ละประเทศเขาจะดำเนินการเอง

เนี่ยติดนิสัยมันถึงเอาคนข้างนอกมานี่มาแล้ว
มา มาตรวจสอบบ้านเรามาจัดระเบียบบ้านเรา

ทุกประเทศเขาก็มีกฎของเขาคุณต้องการเหรอ
ก็ดูเป็น อ่า initiative ที่ดีนะคะ
ท่านนายกมีแนวทางที่จะไปเจรจา ก็เขาขอมาผมก็ผมก็ให้การสนับสนุนคือคือหนึ่ง

เรื่องชนกลุ่มน้อย เรื่องภายในของเขาเพราะฉะนั้นในฝั่งเราเราก็ไม่สนับสนุนคนเหล่านี้มาเคลื่อนไหว
นี่เดี๋ยวทำแล้ว แต่ให้ผมไปเจรจามาเรื่องอะไรแล้ว
เจตาเขาไม่ได้เพราะไม่ใช่ชาติเดียวกับผมอะ
เรื่องพรบประชามติที่เป็นปัญหาในตอนนี้เนี่ยมองเจตนาของจตุพรยังไงที่ออกมาทั้งเบรก แล้วก็ไม่มี
ทำประชามติเนี่ยอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย หรือ สามพัน ล้าน แต่จะ
เป็นประเด็นถึง หนึ่งหมื่น ล้านตรงนี้เนี่ย
อยากให้ท่านนายกพูดให้ชัดว่าตกลง

มันจะพูดอะไรก็ไปฟังผมไม่ฟังเกลียดฟัง

ผมพูดแต่เพียงว่าอนุมัติหลักการของรัฐบาล
งบประมาณไปสามพันล้าน ก็แค่นั้น

ไปนู่นไปโน่นมันก็พูดไปเรื่อยอะแล้วกูก็ขยายให้เขาอยู่นั่นแหละ มันไม่ใช่อยู่ดีส่งเดชเป็นหมื่นถ้าหมื่นล้านมันจะ

รัฐบาลทำอะไรไม่สักอย่าง ซึ่งยังไงก็เป็นไปไม่ได้
ใช่ไหมคะที่จะถึงหมื่นล้าน ตอบไปแล้วตอบไป ถามซ้ำอยู่นะ เปล่าที่ถามนี่เพื่อให้

ก็เธอฟังฉันไปแล้วเมื่อกี้เธอก็ไปคิดเอาสิ

ผมก็บอกกับสามพันล้านอนุมัติไปเท่านั้นก่อน

จบแล้วแค่นี้มันจะขยายอะไรอีกแล้ว

แล้วคุณจะพูดให้ผมไหมล่ะไปเถียง
บอกไอ้คุณที่ว่าไอ้คนเมื่อกี้เนี่ย

ถ้าเขาบอกเขาจะหมื่นล้านเอาหลักฐานมา

มานั่นแหละใครก็ไปว่ามา แต่ถ้าผมไม่หยุด ทุกคนตีกันทั้งหมด มันก็ไม่ใช่นะ มันอยากตีกันเองเนี่ย ผมก็ต้องหยุดให้ได้แหละ
แต่อย่าใช้อาวุธสงครามมันยิงใส่กัน ผมไม่รับ
ช่วงเช้ามีกระแสวิพากษ์วิจารณ์เรื่อง
เขาตรวจสอบแล้วเรื่องผิดเผิดอะไรข้อสอบ
สิ่งสำคัญที่ไม่อยากให้ไปมองกับพี่ตรงนี้มันผิดข้อเดียว
ไม่ใช่ผิดห้าข้อเขายืนยันอย่างนี้
แต่หลักการของมันคือไม่เคยมีการเฉลยข้อสอบ

เพราะฉะนั้นเด็กสอบไปแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าถูกหรือผิด

ที่มีการเฉลยข้อสอบผิดผิดข้อหนึ่ง

แค่นั้น เยอะข้อสอบมันเยอะข้อสอบเป็นอะไร ครับ
อะไรเขาเรียกอะไร อัตนัยใช่ไหม

สิกระทรวงเขาก็ต้องไปหาวิธีวิธีพิจารณาของเขา
นะเขาก็ตำหนิบ้างอะไรบ้างภาคทันนะ
มันมีวินัยของข้าราชการอยู่แล้ว ครับ

คุณว่าไงอะ ก็ก็มองว่าเป็นอ่าการ
แล้วคุณต้องมาถามว่าทำไมผมเข้าใจกัน ก็คุณเข้าใจตามนั้นก็ผมต้องการให้คุณเข้าใจไง โอเคขอบคุณครับ การค้าสัตว์ป่าค่ะ ไทยถูกมองว่าเป็นศูนย์กลางการค้าสัตว์ป่าล่าสุดมีทั้งซากเสือหมด
ที่ผ่านมาทำไหมเล่า ทำไหม ไปทำก็จบ
รัฐบาลนี้ทำให้ไงแสดงว่ามันก็มีอย่างเงี้ยมันมาตั้งนานแล้วแล้วไม่ไม่ทำกัน
ในบางสถานที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นด้วยซ้ำไป อย่าให้ผมเอ่ยว่ามันที่ไหนล่ะ
มันก็เสียความเชื่อมั่นไปอีกเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำวันนี้ก็คือเอาล่ะเราเจอปัญหาเราก็แก้ปัญหา
แล้วก็ป้องกันให้มันเกิดขึ้นอีกนะเพราะฉะนั้น
เราก็ไม่ควรจะอะไรให้มันคึกโครมมากมายนะเพราะมันประเทศเรา
มันก็ต้องทำแหละถ้าเขาทำกันเราก็ต้องทำมั้ง